จุดเริ่มต้นของตาไข่นี่คือตาไข่เนี่ยนะฮะ อ่า
นี่คือตาไข่องค์จริงเนี่ย องค์ไม้เนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าคนจะเห็นว่าตะไคร่เนี่ย
เป็นวิญญาณเด็กวิ่งรอบอยู่พระองค์นี้

บางคนเขาฝันเห็นเด็กวิ่งอยู่
พอมาถึงหลังพระหายไป

เหมือนกันเจอบางคนบางคนไม่เจอก็ไม่เจอ

ก็คือหลังพระเนี่ยแหละ ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือมีเด็กแน่นอน
คนเราทุกวันนี้มีแต่มาไหว้ตะไข่
ต้องไหว้พระ ก่อน ค่ะอันดับแรก ต้องไหว้พระก่อนนะฮะ

จะต้องไหว้พระก่อนเพราะพระองค์เนี้ยอยู่ก่อนตะไคร้ตลอด ใช่อยู่ กับไอ้
เคยมีเรื่องเล่าอะไรเกี่ยวกับตาไข่บ้างไหมฮะ
หนูมารู้อีกทีก็เป็นพ่อตาเที่ยงแกมาสร้างองค์นี้แหละ
ผู้ใหญ่เที่ยงได้ฝันไปว่า
มีเด็กแก้ผ้ามาบอกในความฝัน
ช่วยแกะไม้ใหม่ให้เราหน่อย
เราคือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
ผู้ใหญ่เที่ยงจึงไปนำไม้ตะเคียนคู่
บริเวณวัดพระโอนเป็นวัดร้างใกล้บ้าน
มาแกะขึ้นรูปเป็นรูปเด็กแก้ผ้า
มือขวากำหมัดยกขึ้นวางตรงหน้าอก
มือซ้ายทิ้งมือแนบลำตัว
เสร็จแล้วก็นำใส่รถเข็น
นำมาไว้ที่วัดเจดีย์เมื่อปีพุทธศักราช
และได้ปรึกษาพ่อท่านเทิมเจ้าอาวาสในสมัยนั้น
ว่าน่าจะตั้งชื่อให้เด็กวัดได้มีชื่อมีนามเรียกกัน
พ่อท่านเทิมจึงถามว่าจะให้ชื่ออะไรดี
ผู้ใหญ่เที่ยงจึงบอกไปว่าให้เรียกไอ้ไข่
จากนั้นเป็นต้นมาเด็กวัดก็เปลี่ยนชื่อ
เรียกเป็นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตราบจนถึงปัจจุบัน